จากเรื่องของการไม่ใส่หน้ากากอนามัยแล้วต้องขู่กันใช้ปืนขู่เนี่ยนะคะ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งคราวนี้คุณป้าแกคุณป้าเก่งฟ้า
พฤติกรรมคือป้าแกไม่พอใจไม่พอใจแล้วก็ไปด่ากราดคนอื่น
ว่าฉันเนี่ยเป็นนักแข่งรถมาก่อน แล้วที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมอืม
วินมอเตอร์ไซค์เขามาโพสต์คลิปเตือนค่ะ
บอกว่าคุณป้าคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้หลายรอบแล้วเดี๋ยวดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ข่าวรถแข่งเว้ยข่าวรถแข่งตั้งแต่เด็กเลยเว้ย
ขับรถแข่งตั้งแต่เด็กแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ขับรถแข่งตั้งแต่เด็กแล้วเว้ย พี่ถ่ายผมทำไม ถ่ายผมนะ เฮ้ย เฮ้ย นะ เอ้ย
ป้าป้าบอกว่าป้าเป็นนักแข่งมาตั้งแต่เด็กแล้วเว้ย
ขับรถแข่งมาตั้งแต่เด็กแล้วเว้ย
นี่แต่ว่าป้าเนี่ยขับรถไปชนแกรปนะชนมอเตอร์
ไซค์ แล้วก็มาโวยวายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม วินเนี่ยเขาเอาคลิป
มาโพสต์คือเตือนแหละบอกว่าเผื่อใครอะ
ใช้ถนนตรงเส้นนี้ตรงแถวแถวนนทบุรีอะระวัง
เดี๋ยวอาจจะเจอป้าเก๋งฟ้านี้แกแหม
มือนกับเป็นเจ้าถนนเหมือนกันนะเรื่องของเรื่อง

ฟังว่าป้าเก่งฟ้าเนี่ยขับรถไปชนแกรปก่อน แล้วพี่แกร็บก็เลย
รอยชนที่ป้าแกชน
เสร็จแล้วป้าแกก็มีพฤติกรรมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
เป็นนักแข่งรถมาตั้งแต่เด็กแล้วเว้ย

ทีนี้วินก็เลยแบบเอ้ายังไงอะป้า
เลยช่วยโบกรถให้คันที่โดนด่าเอาไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ปล่อยให้ป้าแกจอดรถเก๋งฟ้าเก่งน้ำเงินอยู่กลางถนนแบบนี้
ทีนี้ทีมข่าวของเราอยากรู้เรื่องว่า
เอ้าป้าทำไมป้ามั่นใจอะไรขนาดนี้
โทรศัพท์ไปคุยกับคนที่โพสต์คลิปก่อน
คนที่โพสต์คลิปเนี่ยเขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์
เมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมว่าเสียงวิน

เสียงวินคนนั้นเนี่ยคือนายอภิชาติเปี่ยมนอง
อายุสามสิบสี่ปีก็เป็นวินอยู่หน้าหมู่บ้านชัยพฤกษ์

วินเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าโอ๊ยป้าคนนี้

บนถนนเส้นตรงนี้นนทบุรีเป็นประจำเลย

ขวางด้านหน้าป้าแกเนี่ยนะป้าแกจะขับเลนขวา
แล้วถ้าเกิดไปขวางหน้าเลนขวาเนี่ยสิ่งที่ป้าแกทำคือไป
ปีนปีนบีบแร่ไล่
บีบแตร่ไล่ก่อนแล้วก็เปิดกระจกด่า

เคยเป็นข่าวเคยมีเรื่องหัวร้อนบนถนนหลายรอบแล้ว
วินบอกแบบนี้แล้ววินบอกว่าจริงผมอะนะ
อยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลหน่อยเถอะ
เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันจะบานปลายกลายมาเป็นเหตุรุนแรงหรือเปล่า
อันนี้ชนกันเข้าใจว่ามันชนกันไม่แรงมาก
ชนแกรปถึงมาเช็ดรอยชนได้
แต่ดูพฤติกรรมของป้าเนี่ยโวยวายแบบนี้
เขาก็เลยกลัวว่าเอ๊ะเป็นนักแข่งจริง
แล้วถ้าสมมุติเกิดว่ามาเกิดอุบัติเหตุแบบรุนแรง
ป้าแกจะโมโหร้ายหรือจะหัวร้อนกว่านี้อีกไหม

ก็นั่นแหละก็ใครมาขวางข้างหน้าก็ไม่ได้